กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าพูดถึงชื่อของมิตรชัยบัญชาเนี่ยนะ
ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตำนานไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะกลุ่มคนรักมิตรชัยบัญชา
ได้มีการจัดงานรำลึกครบรอบ ห้าสิบ ปีการเสียชีวิตของพระเอกดังด้วยนะคะ
จัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์บัญชาอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ซึ่งก็มีพิธีเส้นไหว้ดวงวิญญาณ
ด้วยอาหารคาหวานนะคะหน้ารูปเหมือนของพระเอกผู้ล่วงลับ
และขณะทำพิธีเส้นไหว้นั้นนะคะ
ในอำเภอเมืองพิศนุโลกก็ได้มาจุดทูปเสี่ยงโชค
ที่จะมีตัวเลขปรากฏพอทูบไหม้หมดดอกแล้ว
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีบวงสวงเส้นไหว้นะคะ
ผู้เข้าร่วมพิธีก็พากันถ่ายรูปแล้วค่ะ
ถ่ายรูปในงานไม่พอถ่ายรูปทูบที่มันหมดไปนี่แหละ
ปรากฏตัวเลขเอาไว้เนี่ยดิฉันอ่านตามที่เขาบอกมานะ
เขาบอกว่าเนี่ยนักข่าวเขาเห็นนี่เขาก็บอกว่า
หมายเลขที่เห็นเนี่ยน่าจะมีเนี่ยคุณเห็นไหมสี่อะไรนะเจ็ดแล้วก็ห้า
ประมาณนี้ เออแต่ว่าส่วนใหญ่บรรดาคนที่เขาชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ชัดเลย
ในช่วงวันที่จะถึงวันที่สิบหกตุลาคมที่จะออกรางวัลนี้
รายถึงขั้นกับว่าบนบานสารกล่าวเลยว่า
ถ้าโชคดีได้โชคได้ลาบไปเดี๋ยวจะมาแก้บน
จะมาซื้ออาหารคาวอาหารหวานผลไม้
เส้นไหว้ดวงวิญญาณของพระเอกตลอดการที่พิพิธภัณฑ์บัญชาทันที
หลังจากได้รับเงินรางวัลด้วย
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจัดแสดง
เขาเรียกเป็นการแสดงภาพผลงานในอดีตของมิตรชัยบัญชา
มาโชว์ให้กับผู้ที่สนใจกับแฟนได้มาชมกันด้วย
ซึ่งคุณมิตรชัยบัญชาเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีผลงานโดดเด่นมาก
ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งถึงสองพัน
ซึ่งเป็นยุคเฟื่องฟูของภาพยนตร์ สิบหก มม เลยนะ
แล้วก็มีผลงานรวมทั้งหมดกว่าสามร้อยเรื่อง
และเสียชีวิตจากอุบัติเหตุตกจากเฮลิคอปเตอร์
ขณะถ่ายทำหนังเรื่องอินซีทองนะคะ
ที่บริเวณหาดดงตานพัทยาใต้เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ปี สองพัน
ด้วยวัยเพียงแค่สามสิบหกปีนะคะ
ก็ถือว่ามิตรชัยบัญชาจากไปครบ ห้าสิบ ปีแล้ว
แต่ว่ายังอยู่ในหัวใจของแฟนภาพยนตร์ชาวไทยในยุคนั้นเลย
คือพูดชื่อมาเราอาจจะไม่ทันแต่เรารู้จัก
เพราะว่าเขาเป็นตำนานของพระเอกตลอดการจริงค่ะ